แต่คือฝั่งร้านขายของชำเนี่ยเอาขยะเนี่ยค่ะไปทิ้งฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็เลยทะเลาะกันก็เลยชุนละมุนชุลเกวุ่นวาย

ค่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร

ฝั่งเสื้อแดงน่ะคือฝั่งร้านขายของชำ
ฝั่งเสื้อฟ้าฝั่งเสื้อสีฟ้าเนี่ยเขาขายน้ำเต้าหู้อะคุณ
แล้วก็ทะเลาะกันอันนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลเสม็ดที่อำเภอเมือง
จังหวัดชนบุรีนะคะจะเห็นเลยว่าทางร้านขายของชำน่ะ
เอาถุงขยะมาเททิ้งหน้าร้านน้ำเต้าหู้แล้วก็ทะเลาะกัน
เอาฝั่งร้านน้ำเต้าหู้ก็บอกว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
ทีนี้ฝ่ายฝ่ายผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยก็เหมือนกับท้าเลย
แจ้งเลยแจ้งเลยก็ทะเลาะกันรุนแรงแบบไม่มีใครยอมใครอะ
สุดท้ายค่ะตำรวจสพเสม็ดเนี่ยนะเขาต้องมาระงับศึก
แต่ก็ดูยังไม่ยอมกันยังเถียงกันยังไม่หยุดเลยนะคะ
ทีนี้ฝ่ายร้านขายของชำเนี่ยนะเสื้อสีแดงอะ
คือนายนครพลบุญจูอายุห้าสิบห้าปี

ก็เวลาผมรดน้ำต้นไม้แล้วน้ำกระเด็นไปโดนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ของร้าน
ขายน้ำเต้าหู้เขาเขียนป้ายหน้าร้านว่าร้านน้ำถั่วเหลือง
คือเขาบอกว่าฝั่งนั้นเขาก็ไม่พอใจ
เขาก็ด่าผมกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย

คือน้ำมันกระเด็นไปโดนไปโดนฝั่งเบาะมอเตอร์ไซค์ฝั่งเขา
เขาไม่พอใจเขาก็ว่ากลับมา
แต่ทีนี้ฝั่งที่เขาขายร้านน้ำถั่วเหลืองร้านน้ำเต้าหู้นะนะ
เขาสร้างที่กั้นหน้าร้านขึ้นมาสูง

นี่เขาอธิบายแบบออกรถออกชาติมากเลยนะคุณนัทธนัน
ว่าเนี่ยสร้างที่กั้นมาเนี่ยมันบัง

วงจุ้ยร้านผมก็ไม่ดีสิหน้าร้านผมมันโล่งซะที่ไหนล่ะ

คือผมจะบอกเลยนะว่าไอ้ที่ผมเอาไปให้ผม
ว่ามันเป็นของร้านเขาไม่ใช่ของร้านผม
ทีนี้ผมก็เลยเอาไปคืน

ผมอีกอ้าวแล้วขยะที่ผมไปเทนะไม่ใช่ของผมน่าจะเป็นของเขาแหละผมไปเทคืน ไม่คุณอริยาแบบเนี้ยคือมันกำลังจะบอกว่ามันมีทุกเรื่องให้ทะเลาะกันเลยนะ
ใช่ไงทีนี้คุณฟังฝั่งคุณลุงแล้วใช่ไหม
จะให้ฟังทางฝั่งร้านที่เขาขายน้ำถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้หน่อยค่ะ

คุณนรินทราพรโชธนวนันเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเหอะจะแจ้งความดำเนินคดี

กับกับคนที่เขาขายร้านขายของชำน่ะ

รถน้ำแล้วน้ำกระเด็นมาใส่ร้านแล้วเอาขยะมาเทอีก
ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาฟังค่ะ

ตำรวจก็เลยเชิญไปคุยกันที่สพเสม็ด

เขาทำข้อสรุปแบบนี้นี่มานั่งเผชิญหน้ากันแล้วใช่ไหม

ตกลงกันไปเลยว่าหลังจากนี้จะไม่ทะเลาะกันอีก

เข้าใจแหละว่าทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลของตัวเอง
ร้านน้ำเต้าหู้เขาต้องเอาฉากมากั้นสูง
เพราะว่าเวลารดน้ำต้นไม้แล้วมันกระเด็นมาโดนร้านเขา

ขอให้หลังจากนี้ไม่มีเรื่องราวแบบนี้ละกันนะ
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันต้องใจเย็นกันหน่อยเนอ